ครอบครัวหนึ่งในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงวันแม่

แบ่งกับพี่คนละครึ่งนะ

แม่บอกให้หนูแบ่งเงินพี่ปื้มไง นี่อีหน่อยหน่อยฉีก

เอาเงินอ้ายไปนี่แบ่งยี่สิบบอกว่าแบ่งกันซื้อ

ฮะ แบ่งครึ่ง

ลูก ก็แบ่ง
คนละครึ่ง ก็แม่หนูบอกว่าให้เอาไปแบ่งคนละ
ซ้ายกับขวา ก็ให้ให้ มันมันมันไม่เท่าลูกหนูต้องใช้ไม้

ทัศน์ ลุงเบิร์ตเดี๋ยวน้องปลายฟ้าดูอยู่แล้ว

ลุงหยอกลุงหยอกลุงเห็นหนูไร้เดียงสาลุงหยอกเฉยลูก
แม่บอกว่าให้ไปแบ่งกันคนละสิบบาท
หมายถึงเวลาหนูไปร้านขนมหนูก็ซื้อได้สิบบาท
พี่หนูก็ ซื้อได้สิบบาท แล้วก็จ่ายแบงค์ยี่สิบไปนะลูกนะ ผลของ การที่มัน แบ่ง กันคนละครึ่ง

ดีนะแม่ไม่ให้แบงค์ พัน ถ้า แม่ให้ แบงค์ พันละ ลูกเอ้ย เอาพี่น้อง หอยหอมยังบ่ได้ ปอก ค่ะบอกว่าแบ่งกันพี่น้อง
นี่แหละน้องมีน้ำใจไม่เอาเปรียบพี่ไง
แบ่งเงินอย่างยุติธรรมมีคนบอกนะแม่
แม่เอาแบงค์ใส่กรอบเก็บไว้เลยได้ไหมให้น้องดูตอนโต

บางคนบอกก็แม่เองนั่นแหละแม่พูดแบบไม่ชัดเจน

เดมี่ถอดเสื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปซักนะลูก

เออแล้วหลังจากนั้นคือสักพักลูกก็เงียบหายไปนานมาก
หายไปไหนนางไปขุกขักอยู่ตรงเครื่องซักผ้า
แล้วตัวจิ๋วเดียวนะเอาเก้าอี้ต่อไปเปิดใส่แฟบ
แล้วก็ทำทุกอย่าง เองแล้ว เอาผ้า ใส่เครื่อง อ้าว ผู้ใด สิให้
ผงซักฟอกหมดไปเป็นครึ่งครึ่งกระปุกแล้ว

เธอเอามือมานี่ นี่เอามือมาเอามือมา เองเหรอ อ๋อความผิด
นี่แหละ บอกหลานเลมี่ไม่ชัดไม่เจน เอาไปซัก
ขอมาสักพันหนึ่งไหมจะได้แบ่งกันสองคน